ยืนยันว่าวันนี้ คนที่มีเชื้อไข้โควิดของปัตตานีมี
เจ็ดคน เป็นคนที่เดินทางมาจากการชุมนุมทางศาสนาที่ประเทศเพื่อนบ้าน
และได้รับการกักกันดูแลรักษามาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิบสี่ มีนาคมตามลำดับไม่ได้ไปไหน
ภาพของการกระจายตัวของประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีการ รายงานกันเข้ามานะครับ
ในเมื่อวานนี้ สองร้อยเจ็ดสิบสอง คน กระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพมหานคร

นะครับ สองร้อยสิบสาม คนนะครับ แล้วก็กระจายไปอย่างทุกภาคนะครับ
ซึ่งมีความหนาแน่น ใน ทางส่วนของภาคกลาง
ถ้าเป็นส่วนใหญ่กรุงเทพกับสมุทรปราการนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะก็รับหน้าที่ในการรายงานข่าวโควิด สิบเก้า

เพราะว่าจริงแล้วสถานการณ์มันเปลี่ยนตลอดเวลา
แม้กระทั่งวันนี้เองมันมีข้อมูลออกมาหลายชุด
นะคะแล้วก็ข้อมูลที่ทางหน่วยงานต่าง
ต้องการให้เดินทางไปในทางเดียวกันมากที่สุดตอนนี้
ก็คือเรื่องของการทิ้งระยะกัน
ถ้าใครไม่จำเป็นหรือหลีกเลี่ยงได้

ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กแม้กระทั่งผู้ที่ สูงวัย
ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงสำหรับโรคนี้นะคะ
หรือแม้กระทั่งคนที่มีโรคประจำตัว
ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันนะคะโรคปอดโรคหัวใจนะคะ
หรือแม้กระทั่งคนที่มีอาการอื่น
ที่ร่างกายไม่สมบูรณ์เต็มพร้อมเนี่ยนะคะ
ก็ควรที่จะอยู่แต่บ้านถ้าสามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ
ในลักษณะของการให้ข่าวเช่นเดียวกันค่ะ

แล้วก็ ไม่อยากให้ตื่นตกใจหรือตื่นตระหนกนะคะโดยเฉพาะตัวเลขรายวันวันนี้ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาก็
ปรับเป็นหลักสิบเช่นเดียวกัน อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะ ยังไงระยะสามเนี่ยจะเรียกว่าเข้าหรือไม่เข้าไม่ทราบ แต่ว่าเราปฏิบัติตัวเหมือนเราเข้าระยะสามแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ในขณะที่จำนวนตัวเลขของคนที่ติดเชื้อเนี่ยเห็นหลักสิบหรือว่าหลังจากนี้จะเห็นหลักที่อาจจะมากกว่านี้เนี่ย

เพราะว่าถ้าเราดูกราฟของประเทศไทย
เทียบกับประเทศอื่นกราฟยังเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับประเทศ
ส่วนใหญ่ก็คือกราฟค่อยๆตั้งฐานนะคะและค่อยๆตั้งขึ้นตั้ง
ขึ้นเพราะว่าเรายังต้องเจอกับการติดเชื้อการระบาดของโรค
นี้ไปอีกระยะหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าประเด็นต่างนะตอน
นี้ค่ะสิ่งที่ทาง กลุ่มบุคคลเฉพาะเนี่ยน่าจะให้ความร่วม
มือคุณหมอมากที่สุดตอนนี้ก็คือถ้าใครอยู่ในกลุ่มของสาม
ลักษณะนะคะ คนที่เกี่ยวข้องกับกรณีสนามมวยนะคะ
คนที่เกี่ยวข้องกับกรณีของการกินดื่มที่สถานบันเทิงนะคะ
คนที่เกี่ยวข้องกับการกลับมาจากการประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ย
รีบกักตัวดูอาการและก็ให้ความร่วมมือแจ้งข้อมูลกับคุณหมอนะคะ
โดยเฉพาะกรณีแรกกรณีสนามมวยเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
เพราะว่ามีจำนวนคนเยอะที่รวมตัวกันเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือนะคะ
ในส่วนของวันนี้เราจะเริ่มต้นนะคะคุณผู้ชมกับการสอบสวนโรคนี่แหละค่ะ
เพราะว่าในกรณีของสนามมวยเนี่ยการขอความร่วมมือนี้เนี่ยจำเป็นมากนะคะ
เพราะว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของการระบาดเลยก็ได้
จากกรมควบคุมโรคนะคะนายแพทย์เสวตสรรนามวาดค่ะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
คุณหมอประเด็นมันเยอะมากเลยนะคะ
แต่ไหนเราคุยเรื่องนี้กันแล้วเดี๋ยวฉันพุ่งไปที่เรื่องกรณีสนามมวยค่ะคุณหมอ
กรณีสนาม มวยเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะคะครับผม
กรมควบคุมโรคก็ขอความร่วมมือเพื่อที่จะให้คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ

แต่ว่าอยากให้เหมือนกับรายงานผลเข้ามาแล้วก็ให้ความร่วมมือกับรัฐ
เรียนถามแบบนี้เลยได้ไหมคะคือไม่ต้องกลัวตกใจนะคะ
ตอบเท่าที่คุณหมอสบายใจจะตอบคือเราประเมินว่ากรณีของสนามมวยเนี่ย
อาจจะมีคนติดเชื้อโควิดรวมกันแล้วประมาณเท่าไหร่เราประเมินจากณวันนี้ได้ไหมคะ
ณตอนนี้นะครับที่ยืนยันแล้วชัดเจนเนี่ยหกสิบเก้ารายนะครับ
แล้วก็ที่มีรายชื่อแล้วก็ติดตามรวมถึงในเรื่องของการดูผลแล็บแล้วก็ประวัติอะไรประกอบด้วยนี่อีกสามสิบกว่าราย
เบ็ดเสร็จนี่ก็จะอยู่ร้อยห้ารายที่ที่เราดูอยู่แต่เรื่องตัวเลขก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันก็จะปรับ ปรับตัวเลขไปเรื่อย
ถ้าเกิดวันพรุ่งนี้เราตามเจอได้มากขึ้น คนที่ยืนยันมามากขึ้นก็จะไปรวมอยู่ในการแถลงข่าวของที่เราที่กระทรวงได้แถลงข่าวอยู่ทุกวันทุกวันอยู่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะดูตามธรรมชาติการเกิดโรคเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นการสัมผัสโรคนะ วันที่มีการชกมวยก็คือวันที่หกเนี่ยมันก็จะไล่ไปเยอะๆหน่อยก็อาจจะภายในเจ็ดวันแรกนะครับก็คือถึงวันที่สิบส
ถ้าเจ็ดวันถัดมานี่ก็ถึงวันที่ยี่สิบก็จะมาถึงตรงนี้นะครับแต่คราวนี้ บางทีความเสี่ยงมันก็ไม่ใช่ว่าคนคนนั้นจะเกิดขึ้นในเหตุการณ์เหตุการณ์เดียวนะครับบางทีเขาก็อาจจะไปสัมผัสมาจากคนอื่นเพราะฉะนั้นบางทีมีประวัติไปตรงนั้นจริงแต่การป่วยก็อาจจะทยอยตามหลังมาอีกบ้างแต่ก็คาดว่าน่าจะเริ่ค่ะมค่อยๆจางหรือว่าจะลดน้อยลงไปครับ ค่ะคุณหมอคะถ้าเราเรานับจากกรณีของสนามมวยนี้เนี่ยนะคะตอนนี้ในในมือ

ข้อมูลก็ได้จากการสัมภาษณ์เหมือนกันครับโดยประมาณก็เหมือนว่ามีประมาณ เจ็ดพัน คนซึ่งก็ไม่น้อยทีเดียวนะครับ แล้วก็วิธีการที่จะไปได้ข้อมูลมาให้ครบเนี่ยเนื่องจากมันก็ไม่ได้มีเรื่องของการทำทะเบียนหรือว่ามีรายชื่อของคนอยู่เนี่ยจะเป็นลักษณะที่พอเราสื่อสารผ่านทางสื่อแล้วใครที่มีอากาอืมรก็เข้าสู่กระบวนการที่จะมาแจ้งมาตรวจ ดูว่ามีเชื้อหรือเปล่าฐานข้อมูลที่เราเก็บ
อยู่ตอนนี้นี่ก็จะเป็นกลุ่มคนที่เข้ามารับการตรวจนะครับก็จะมีส่วนหนึ่งอยู่บ้าง ที่มีการโทรศัพท์มาสอบถามที่สายด่วนโทรมาเพื่อจะปรึกษาว่าต้องทำยังไงส่วนเหล่านั้นเนี่ยจะไม่ได้มีการเก็บเป็นฐานข้อมูลเอาไว้แต่ก็จะให้ข้อมูลเป็นกว้างๆว่าเขาควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับก็เลยอาจจะตอบได้ไม่ชัดเจนว่าเราเอ่อคือเราไม่ได้เก็บเป็นฐานทั้ง เจ็ดพัน คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน

ถ้าเทียบกับเฉพาะ ที่นั่นที่เดียววันนั้นวันเดียวเวลานั้นเวลาเดียวเนี่ยเราต้องเราต้องบวกเผื่อไปอีกเป็นหลักพันดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ เอ่อหมายถึงว่าอาจจะป่วยได้เป็นพันอะไรอย่างนั้น ใช่ค่ะคือคือถ้าสมมติเราเราคิดว่าคนที่อยู่ที่ เอางี้คุณหมอดิฉันขอความรู้ก่อน
ถ้าสมมุติเราพูดถึงสนามมวยณวันที่หกมีนาคมเนี่ยนะคะ
เวลาเราเวลาเราสอบสวนโรคเท่ากับเราต้องประเมินว่า
ความจุจริงหรือว่าจำนวนคนที่เข้าไปจริง
นั่นคืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดไหมคะ
ใช่ครับคือด้วยความที่เราณถึงเวลานี้เราก็ยังหา
ผู้ที่มีอาการป่วยในวันที่เกิดการมีกิจกรรมชกมวย
นะครับ เพราะว่า เวลาสอบสวนเนี่ยหลักการของเราก็คือว่า
พยายามจะหาว่าภาพรวมทั้งหมดตกลงมีผู้ป่วยอยู่เท่าไหร่

หรือว่าตอนตั้งต้นเนี่ยที่มีเหตุการณ์เนี่ย
มีใครที่อาจจะมีอาการป่วยแล้วก็อาจจะมีการแพร่หาผู้อื่น
นะครับซึ่งตรงนี้ทั้งหลายทั้งปวงเป็นเป็นไปเพื่อการควบคุมโรคทั้งสิ้น

ของเราเนี่ยพอได้มาในคนที่ป่วยรายแรกที่สุดที่เราได้คือวันที่แปด
ไม่มีใครที่บอกว่าผมป่วยตั้งแต่วันที่
หกหรือป่วยมาก่อนวันที่ห้าแล้ววันที่หกได้เข้าไปหรืออะไรเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยที่อาจจะเข้าข่ายว่าเป็นต้นต่อ
คือบางทีเราเรียกกันในคนตอบแต่ผู้ป่วยเบอร์ศูนย์
จะเป็นใครนะอะไรประมาณนี้แล้วไปรับความเสี่ยงมาจากไหน
คือเพื่อจะอธิบายไปต่างประเทศมาหรือเปล่าอะไรเนี่ย
แต่ในสื่อที่เอ่ยถึงว่ามีเหมือนกับมีคนในครอบครัว
ผู้เข้าชมมวยบางคนที่ไปต่างประเทศมา
เราก็พยายามตรวจสอบตรงนั้นอยู่นะครับ
ก็ไม่ได้เป็นไปตามลักษณะที่ปรากฏในสื่อ
แล้วก็อาการป่วยของคนที่เกี่ยวข้องก็

ก็ไม่อธิบายว่าเป็นการป่วยที่อาจจะเป็น
ต้นต่อการแพร่เชื้อณวันที่หกนะครับ
ที่คุณหมอบอกเนี่ยคือที่นั่นที่เดียว
ครั้งนั้นครั้งเดียวคือในวันเดียวรอบเดียวถูกไหมคะ ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ อืมคุณหมอ

ค่ะค่ะค่ะเอ๊ะแล้วแล้วจริงแล้วที่สนาม

ค่ะคุณหมอค่ะแล้วที่สนามมวยจากการสอบสวนแล้ว
เขาบอกว่าตัวเลขนี้ประมาณเจ็ดพันนี้แหละใช่ไหมคะ

ใช่ครับใช่ เป็นเป็นเป็น นัดใหญ่ซึ่ง อืม
คุณหมอการการที่เกิดการ

เพื่อให้เข้าใจลักษณะการเดินทางของการระบาดนะคะ
แต่ว่าไม่ได้จะหาไม่ได้จะหาจำเลยของเหตุการณ์นะคะคือในแง่ของการ
ในแง่ของการกระจายไปยังต่างจังหวัดเนี่ย
ส่วนใหญ่นะคะของการที่มีตัวเลขไปที่จังหวัดต่าง
ถ้าเราไม่รวมกรณีของพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะคะ
คือส่วนใหญ่ก็มาจากกรณีสนามมวยอันนี้ถูกต้องหรือเปล่าคะ
แต่บอกว่าส่วนใหญ่หรือเปล่าก็ตอบยากเหมือนกัน
แต่ว่าก็ด้วยความที่อยู่ในความสนใจก็อาจจะไปทางนั้นอยู่เนอะ
แต่ของที่อื่นเนี่ยเวลาที่เจอมันก็จะมีกลุ่ม
อย่างที่บอกว่าถ้าทางภาคใต้ก็จะเป็นกลุ่มที่ไปประกอบพิธีศาสนา

แล้วก็ถ้าเป็นส่วนที่กลับมาจากเกาหลีจากอะไรจำนวน
ก็ไม่ไม่เด็ดแต่ด้วยความที่อยู่ในความสนใจเยอะ

ก็จะมีตัวเลขที่กระจายไปจุดต่างๆก็มาจากสนามมวยใช่ครับ

คือจะว่าจะว่าตัวเลขที่กระจายไปมาจากสนามมวยก็ไม่เชิง
แต่ต้องยอมรับว่าความสนใจใช่ไหมคะ
พอความสนใจเสร็จแล้วรวมถึงการให้ความร่วมมือด้วยแหละ
พอเขาเข้ามาตรวจเราก็จะรู้ว่าอ๋อเขามาจากเหตุเดียวกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ

คุณหมอคะถ้าเรียนเอานิยามจากที่ต่างประเทศเขาพูดกัน

อ่าใช่ครับ
คือลักษณะโดยธรรมดาแล้วเนี่ยเวลาที่เราดูว่า
โรคบางโรคเนี่ยผู้ป่วยหนึ่งคนโดยเฉลี่ยเนี่ย
กระจายไปยังบุคคลอื่นได้กี่คน
มันจะมีตัวเลขเฉลี่ยอยู่คร่าวอยู่

ที่หูเป่ยที่ตัวเลขออกมาก็ประมาณสองถึงสี่หรืออะไร
ซึ่งมันก็จะเป็นการประมาณกว้าง

แต่ถ้ากรณีนี้เหตุการณ์เดียวเนี่ย
มันมีความเกี่ยวข้องลักษณะที่มาชุมนุมกันเยอะ
นี่จะมักจะถึงหมายถึงคนคนเดียวแล้วก็ไป มีอาจจะมีความพิเศษบางอย่าง
เช่นมีกิจกรรมที่ทำให้คนอื่นได้มาเกี่ยวข้องเยอะเหมือน
เหมือนอย่างป้าแทกูอย่างนี้นะครับ

เดินทางไปโน่นมานี่เยอะหรืออะไรตรงนี้

ซึ่งในกรณีของสนามมวยเราก็ไม่แน่ว่า
ตอนตั้งต้นเป็นคนเดียวหรือเปล่าหรือกี่คน

ตอบยากครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ
ข้อเท็จจริงอันหนึ่งที่บางทีพี่น้องประชาชนก็อาจจะอาจจะลืมโฟกัสไปเนี่ย
คืออาการน้อยไม่เป็นไรมาก
ป่วยสองวันพักงานไปแล้วกลับมาทำงานแล้วด้วยซ้ำ
ซึ่งได้รับแจ้งว่าที่จีนเนี่ยนะตรวจเจอเชื้อให้ไปตรวจหน่อย
เขาหายภายใน สามสี่ วันแล้วก็พร้อมจะกลับมาทำงานแล้วด้วยซ้ำ
ก็เลยมองว่าจริงแล้วเนี่ย
ในณวันที่หกก็อาจจะไม่ใช่แค่คนเดียวก็ได้
อาจจะมีอาจจะมีอยู่มากกว่าหนึ่งหรือเปล่า
แต่ด้วยความที่ธรรมชาติของโรคเนี่ยมันมีโอกาสที่อาการน้อย
แล้วก็อาจจะหายได้เองอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้
แต่ด้วยความที่คนมาชุมนุมกันเยอะนะครับ
แล้วก็เข้าใจว่าเรื่องของการเชียร์มวย
มีการส่งเสียงมีอารมณ์ร่วมหรืออะไรเนี่ย
การกระจายที่จะมีละอองฝอยอะไรออกมาเนี่ย
ค่ะคุณหมอคะถ้าเราเอากรณีของสนามมวยเป็นตัวตั้งก่อนนะคะ
เรากลับไปที่ตัวเลขยืนยันตัวเลขยืนยันคือหกสิบ
ที่ยืนยันว่าติดเชื้อโควิดนะคะ
แล้วก็ตอนนี้อีกสามสิบหกเนี่ย
ที่รอดูผลและอยู่ในกลุ่มเกี่ยวข้องเนี่ย
ที่ว่านี้คือ สามสิบหก ที่เกี่ยวข้องจาก หกสิบเก้า
หรือเป็นสามสิบหกที่อยู่ที่นั่นด้วยเมื่อวันที่หกมีนาคมคะ
เป็นสามสี่หกที่อยู่ที่นั่นครับ
มันยากมันรู้แต่ว่าไปร่วมในกิจกรรม
แล้วก็อย่างเวลาที่ผู้ที่เคยมีกิจกรรมแล้วก็มีอาการป่วยเนี่ย
ไปแสดงตัวไปรายงานตัวที่โรงพยาบาลไปแจ้งประวัติและอะไรเนี่ย
ก็จะได้ประวัติแต่แค่ว่ามีไปสนามมวยวันนั้นวันนั้นอะไรแบบนี้
มันจะไม่ได้มีแบบเป็นชื่อนะครับเป็นร่วมกิจกรรมเฉยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าสรุปจากคุณหมอคือว่า
คือคนที่อยู่ที่สนามมวยเมื่อวันที่หกมีนาคมด้วยถูกไหมคะ

ทีนี้กลับไปที่หกสิบเก้า หกสิบเก้าเนี่ยมันมันมีการแจกแจงชัดเจนอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะคุณหมอว่าเป็นคนที่อยู่ที่สนามมวยเมื่อวันที่หกมีนาคมกี่คนและเป็นคนที่ เกี่ยวข้องกับคนที่อยู่กี่คน ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ก็ที่อันนี้ถ้าจะพูดถึงตัวเลขร้อยห้าที่อยู่ใน list การติดตามเนี่ยถ้าแบ่งเป็นกลุ่มคล้ายๆกับเวลาที่เราดูหกสิบเก้าเนี่ยเนาะ
ค่ะ ผมเรียนให้ทราบนะตอนนี้ก็คือว่า เป็นอยู่ในกลุ่มเซียนมวยเนี่ยห้าสิบรายนะครับเป็นพิธีกรแล้วก็คนดังที่เป็นข่าวที่มีการติดเชื้อเนี่ยก็จะเป็นสามราย เป็นคนดูเนี่ยสามสิบเอ็ดรายนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สนามมวย ซึ่งก็เป็นรปภเป็นตำรวจเป็นโฆษกสนามมวยเนี่ยอยู่หกรายนะครับ แล้วก็ ที่พบเป็นแฟนมวยที่เดิน ค่ะ
ไม่ได้ดูเวทีเดียวเนอะก็จะมีไปตรงโน้นตรงนี้
ในส่วนของราชดำเนินก็มีมาตรการดำเนินการอยู่แล้ว
แต่ถ้าคนที่ดูที่ลุมพินีเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเป็น
คนนั่งอยู่ล็อกสองอันนี้คือในข้อมูลของร้อย
แล้วก็ไม่ใช่ล็อกที่ไกลสุดเป็นวงกลาง เป็นวงกลางที่เรียกเป็นล็อกสอง
แต่คราวนี้ลักษณะธรรมชาติของการดูมวยเนี่ยเขาไม่ได้นั่งประจำเหมือนเหมือนนั่งเครื่องบิน
นะฮะพอเข้าไปเสร็จก็จะมีการเดินพูดคุยกัน เดินไปมา ตรงโน้นตรงนี้
มันก็เลยบอกตำแหน่งได้ค่อนข้างจะยาก
ถึงแม้ว่าเราพยายามจะถามจาก
ผู้ที่มีอาการเริ่มป่วยขึ้นมาแล้วก็
บอกว่านั่งตรงไหนมันบอกเลขที่นั่ง
บอกโซนอะไรชัดๆเนี่ยก็ได้แค่ว่าอยู่โซนสองล็อกสองนั่นแหละตรงกลางครับผม ที่ถาม
ที่ถามคุณหมอว่าถ้าเราแจกแจงสามสิบหกได้
ว่าเป็นสามสิบหกที่รอผลตรวจ
คือสามสิบหกที่ไปเมื่อวันนั้นด้วยตัวเองนะคะ
คุณหมอบอกว่าคุณหมอบอกว่าให้เอาสองอันนี้มารวมกันเป็น

คือที่จะถามคุณหมอคือว่าหกสิบเก้า หกสิบเก้าที่ยืนยันแล้วเนี่ย

คือพยายามจะถามว่าหกสิบเก้าที่ยืนยันแล้วคือคนที่ไปที่นั่นด้วยตัวเอง
หรือว่าได้ขยายวงไปถึงญาติพี่น้องคนในครอบครัวเพื่อนฝูงแล้วคะ
ในจำนวนนี้เป็นคนใน ในร้อยห้านี่เป็นคนที่มีส่วน ในการไปร่วมที่สนามมวยนะครับ
ส่วนของญาตินี่เดี๋ยวผมไปแจกแจงอีกทีเนาะ
ในเบื้องต้นเนี่ยที่เรียกรายงานมาดูตรงนี้เนี่ย
จะเป็นส่วนที่ให้ประวัติเรื่องของการไปดูที่สนามมวยครับ

ก็ส่วนหนึ่งก็เมื่อมีข่าวนี้ด้วยความสนใจเนี่ย
อาจจะทำให้เรื่องของการแยกตัวการที่จะลดการสัมผัส
หรือว่าสวมหน้ากากของประชาชนของผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ก็อาจจะมีส่วนที่ได้รับความร่วมมือมากขึ้น
เป็นเป็นคำถามน่าสนใจว่าวงที่สองที่ถัดออกไปจากคนที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ย

เพราะว่าในจำนวนร้อยห้ารายนี้ก็ยัง เป็นที่วงอยู่ในคนที่มาร่วมดูกิจกรรมมวยครับ

ล่าสุดนี้เนี่ยนะคะคุณหมอในส่วนของกรมควบคุมโรคเนี่ย
ก็ขอความร่วมมือนะคะสำหรับคนที่เข้าไปที่สนามมวยเมื่อวันที่หกมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
อยากจะให้มารายงานตัวหรือว่าติดต่อมาที่สายด่วนก็ได้นะคะคุณผู้ชม หนึ่งสี่
เอางี้คุณผู้ชมคือเข้าไปหาเนี่ยจะเจอ
คือเพราะว่าตอนนี้เขาอยากให้ คน ตัวเลขประมาณสักห้าร้อยเนี่ยนะคะ
ที่ที่อาจจะเข้ารักษณะเสี่ยงเนี่ยขอความร่วมมือในการมารายงานตัว
ก็เลยเป็นที่มาว่าตกลงตอนนี้ถ้าสมมุติเราฟังจากคุณหมอ
คุณหมอเสวดสรรเนี่ยนะคะคือมันยังไม่เห็นของจริง
เหมือนกับว่าภาพมันยังไม่เห็นโครงร่างขอบข่ายจริงถูกไหมคะคุณหมอ
เพราะว่าถ้าส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่อยู่ในนั้นเนี่ย
เราไม่แน่ใจว่าคนในครอบครัวของแต่ละท่านเนี่ย
เริ่มมีอาการหรือยังแล้วเริ่มออกอาการหรือยัง
เพราะถ้านับจากวันที่หกเนี่ยกว่าเจ้าตัวจะออกอาการ
จนสามารถจะแพร่เชื้อให้คนอื่นใกล้ชิดได้
แล้วกว่าคนที่รับเชื้อจะออกอาการอีกเนี่ย

คุณหมอค่ะเดี๋ยวคุณหมออยู่กับเราต่ออีกหนึ่งช่วงนะคะ
เดี๋ยวขอโฆษณาแวบเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คุณผู้ชมคะกรณีสนามมวยเป็นกรณีที่ต้องขอความร่วมมือกันจริง
ไม่ต้องไปหาจำเลยนะคะไม่ต้องไปหาจำเลย
แต่ที่เขาต้องขอให้ความร่วมมือกัน
เพราะว่าจะได้จำกัดวงให้ถูกไปจังหวัดไหน

พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมายังอยู่ที่สนามมวย
และสนามมวยที่ว่านี้นะคะเราพูดเฉพาะหกมีนาคม
ในรอบในรายการนั้นเท่านั้นยังไม่รวมถึงการพูดถึงสนามมวยอื่น
อาจจะเป็นคนกลุ่มเดียวกันตามไปดูเข้าร่วมกิจกรรม
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสักครู่ค่ะ

ของสนามมวยเนี่ยนะคะเวลาเราพูดถึงเนี่ยเรายังไม่พูดถึงกรณี
ว่าอาจจะเป็นกลุ่มที่คนที่สนใจ กีฬานี้เหมือนกัน
แล้วก็อาจจะย้ายไปดูกิจกรรมนั้นกิจกรรมนี้
วันใกล้แล้วก็เหลื่อมเฉียดกันนะคะ
เราพูดถึงในกรณีเฉพาะหกมีนาคม
ของเวทีมวยลุมพินีที่อยู่ตรงรามอินทานะคะ
คือเราเราพูดแค่นั้นนะคะแต่ทีนี้ในแง่ของการ
นักข่าวก็ไปตามค่ะค่อยสืบเข้าไปดู
สืบเข้าไปดูเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมที่มันมีความคาบเกี่ยวในเวลากัน
ซึ่งไม่แน่ใจว่าคนกลุ่มเดียวกันนี้เนี่ยนะคะ
ได้ไปตระเวนดูหรือเปล่าเหมือนที่คุณหมออธิบายมาสักครู่นี้
คุณหมอคะ อย่างนี้ถ้าถ้าเอางี้เรียนคิดแบบเอาคิดแบบคนกังวลสุดก่อนก็แล้วกันนะคะ ครับผม
ถ้าคิดแบบกังวลสุดคือว่าถ้าจะตามจริงกรณีสนามมวยลุมพินีหกมีนาคม
ต้องไม่ตามแค่นี้เพราะว่าถ้าตามข่าวเนี่ยต้องไปตามของกิจกรรมที่เกิดขึ้น
วันที่ห้าที่สนามอื่นด้วยหรือว่าของคืนวันนั้นหรือว่าวันที่ใกล้ใกล้กัน
ในสนามอื่นด้วยคือถ้าจะตามจริงเนี่ยคนกลุ่มนี้อาจจะต้องไปตามให้
ครบทุกสนามในเวลาใกล้กันทั้งหมดใช่ไหมคะ เอ่อ จริงๆแล้วหลักของเวลาที่เราสอบ
สวนโรคเนี่ยจุดสำคัญคือเมื่อเริ่มมีอาการป่วยแล้วเนี่ย ก็คือโอกาสการแพร่เชื้อมันจะสูง นะครับ
เพราะฉะนั้นจะเป็นลักษณะที่เมื่อเริ่มป่วยแล้วก็ไล่ไปการย้อนไปก่อนหน้านั้นมักจะเป็นการถาม
เพื่อจะประมาณว่ามีใครที่อาจจะเป็นแหล่งเชื้อที่นำมาสู่ผู้ป่วยรายนั้นหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ก่อนหน้าว่ามีอีเวนต์อะไรไหมเนี่ยอาจจะอาจจะความสำคัญอาจจะลดหลั่นลงไป
เพราะอยู่ในอีเวนต์นั้นเป็นอีเวนต์ที่ใหญ่ แล้วก็มันอธิบายได้ว่าเอออาจจะเป็นการสัมผัสณตรงนั้นที่เกี่ยวข้อง
นะครับเราก็เลยจะโฟกัสตรงตั้งแต่หกไล่มาเป็นสำคัญ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่ในนั้นว่ามีป่วยอยู่ในวันที่หกเนี่ย
ก็อาจจะไล่ย้อนจากคนนั้นว่าเอออาจจะมีความเสี่ยงมาจากไหนก่อนหน้านั้น
ในแง่ของความสำคัญว่าอีเวนต์ก่อนหน้าอาจจะยังไม่ใช่จุดสำคัญมากครับ
แต่เวลาที่เวลาไล่เหตุการณ์หลังจากนั้นมานี่ก็คือคนที่คลุกคลีข้องเกี่ยวกันในวันที่หกเนี่ย
อาจจะไปดูเวทีอื่นรายการอื่นอยู่อ่าถ้าเกิดสมมุติว่าไปในช่วงที่ยังไม่เริ่มมีอาการป่วย
ก็ความเสี่ยงในการแพร่ก็เรียกว่าน้อยอยู่ แต่ถ้าเริ่มมีอาการแล้วเนี่ย
โอเคมันจะเป็นจุดที่ บ่งชี้ว่าอาจจะมีการแพร่กระจายได้มากครับ
ผมผมขอแก้นิดหนึ่งตัวเลขที่บอกว่าไอ้ที่ ตามอยู่มันก็อาจจะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดที่ตอบว่าไปลุมพินีเฉพาะวันเดียว ค่ะค่ะ
ก็จะมีบางคนที่ให้ข้อมูลเวลาสอบสวนแล้วบอกว่าไปสนามมวย
แต่ด้วยความที่การจดบันทึกก็อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียด

โผล่ที่โรงพยาบาลของรัฐบ้างของเอกชนบ้าง

คือถ้าฟังจากคุณหมอคือ
เหตุการณ์ก่อนวันที่หกนั้นอาจจะยังไม่จำเป็นใช่ไหมคะ
แต่ว่าหลังจากนั้นก็อาจจะจำเป็นแต่ว่าแต่ว่าคือถ้าสมมุติเป็นหลังวันที่หกมีนาคมเนี่ย
ถ้าสมมุติต่อกันเลยนะคะเป็นวันที่เจ็ดวันอื่นใดก็แล้วแต่
ก็อาจจะยังไม่ได้เกิดการแพร่เชื้อได้ป่ะคะคุณหมอ
ถ้าตีความใช่ครับถ้าตีความว่าคนที่รับวันที่หกอาจจะเริ่มป่วย
ถ้าเร็วที่สุดโดยโดยสถิติก็อาจจะสองวันสองถึงเจ็ดวัน
หรือบวกไปกว่านั้นอีกหน่อยอะไรเนี่ยเนาะ
แต่ว่าในความที่จริงว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ในวันที่หกเป็นคน
เหมือนกับเป็นคนที่จะแพร่หาคนอื่นในวันที่หกเนี่ย
เขาป่วยน้อยอยู่เนี่ยแล้ววันที่เจ็ดเขาไปที่อื่นอยู่เขา
เพราะเป็นต้นต่อในอีกเวทีอื่นด้วยอะไรเนี่ย
มันก็เป็นไปได้ครับว่าคนนั้นเขาป่วยอยู่แล้ว
อะไรเงี้ยคนที่เรายังหาตัวไม่เจออะไรเงี้ย
คุณหมอคะเรียนขอความรู้ค่ะคือจริงแล้ว
กลุ่มงานสอบสวนโลกนี่ทำงานยากมากเลยนะคุณหมอถ้า
ถ้าเราเอาแค่เรื่องสนามมวยมาคุยกันเนี่ยค่ะ
คือเพราะว่าอย่างที่คุณหมอบอกคือเรายังหา
ผู้ป่วยหมายเลขศูนย์คือต้นต้นตอนณสนามมวยไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราจะคำนวณไม่ได้เลยว่าตกลงแล้วเนี่ย
เหตุการณ์มันเกิดตรงสนามมวยมันคือตรงกลางระหว่างการ
คือตรงกลางของคนเริ่มแพร่หรือเปล่า
หรือว่าตรงสนามมวยเนี่ยคือเริ่มต้นเลยคืออันนี้มันมีผลต่อการต่อการ
หาคนที่อาจจะติดเชื้อถูกไหมคะ

ซึ่งธรรมชาติของเวลาสอบสวนโรค
อย่างที่คุณจอมขวัญได้พูดถึงมันมี บางกรณีเนี่ยเหตุการณ์
มันก็จะชัดมากอย่างเช่นโรคจาก อาหารอย่างเงี้ยมีปาร์ตี้กัน
เราก็จะมีเมนูอาหารที่รู้แต่อันนี้พอเป็นทางเดินหายใจ
แล้วก็ธรรมชาติของโรคมีตั้งแต่อาการน้อยๆเหมือนไข้หวัดหายเองได้
อย่างกรณีคนเยอรมันที่บอกว่าสามวันจะกลับไปทำงานแล้ว ค่ะ

ความสามารถในการแพร่จริงคนอาการน้อยก็น่าจะแพร่ได้น้อย

ที่อาการเยอะไอจามเยอะหรือว่าหายใจเหนื่อยเยอะหรืออะไรเนี่ย

ยังไงก็ตามครับ ในกรณีที่โรคที่มันมีธรรมชาติ
ของโรคที่เป็นน้อยถึงเป็นมากเนี่ย
บางทีมันก็สุดท้ายมันก็ชี้ชัดว่าเป็นใครที่อาจจะเป็นแหล่งไม่ได้
แต่ว่าการพยายามจะให้เห็นภาพใหญ่แล้วก็ทุกคนปฏิบัติตัวได้ดี
มันก็จะช่วยได้มากๆอยู่ในส่วนหนึ่งอยู่ครับ
คุณหมอค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยอาจจะขอรบกวนคุณหมอ
แต่ว่าเราไม่เชิญตอนนี้เราจะไม่เชิญใครมาทั้งนั้นนะคะ

เราจะได้ไม่ต้องเจอกันห่างกันหน่อยนะคะคุณหมอ
รณีสนามมวยกันต่อจะได้ช่วยกันด้วยนะคะ ครับผมครับครับ

คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะช่วยตามกรณีสนามมวยกันต่อนะคะ
คุณผู้ชมที่กำลังเฝ้าดูตัวเองอยู่
หรือว่ามีข้อมูลอะไรรีบไปให้ที่กรมควบคุมโรคนะคะ

ไม่ต้องค่ะเราไม่หาจำเลยเรื่องนี้กันนะคะ
เดี๋ยวพักสักครู่อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้นะคะ
จากการที่มีประชาชนไปร่วมพิธีทางศาสนาแล้วกลับมา
แล้วก็มีบางส่วนที่มีการยืนยันการติดเชื้อแล้ว
ที่นั่นเป็นอย่างไรบ้างสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะผู้ว่าคะที่ปัตตานีตอนนี้ตัวเลขยืนยันเท่าไหร่แล้วคะ

ครับณตอนนี้เรายังยืนยันที่เจ็ดคนครับ
เป็นเจ็ดคนที่เดินทางมาจากการชุมนุมทางศาสนา

ที่เป็นเป้าหมายในยี่สิบห้าคน
แล้วก็เราคัดกรองกักกันไว้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิบสี่ สิบห้า มีนาคม

ก็ยังยืนยันตัวเลขที่เจ็ดคนครับ
เอ่อแล้วแล้วที่เฝ้าระวังอยู่มีกี่ท่านคะ
คือตอนนี้มีเฝ้าระวังอยู่อีกสี่นะครับ

ต้องเรียนเรียนโดยตรงว่าจริงแล้วผลชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยเป็นบวกนะครับ

คนสี่คนนี้เป็นไม่ได้ไม่ใช่เป็นผู้เดินทาง
ของคนที่เดินทางมาทั้งเจ็ดคนเนี่ยครับ

เจ็ดคนนี้ก็จะมีผู้สัมผัสอย่างละหนึ่งคน
ที่เรากักกันไว้ตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคม
แล้วก็มีไข้สูงมีอาการสุดท้ายเราก็ชนะสูตร
แล้วก็มีผลเบื้องต้นเป็นบวก
ขณะนี้รอยืนยันที่เป็นทางการ
จากผู้เชี่ยวชาญของกระทรวงสาธารณสุขอีกครั้งหนึ่งครับ
ผู้ว่าไกรสอนคะถ้าเรานับถ้าเราเอาตัวเลขร้อยสาม
แล้วก็กลับมาหลังจากประกอบพิธีทางศาสนาแล้วเนี่ย

มีบ้านอยู่ในจังหวัดไหนบ้างนราธิ
แจ้งว่าเป็นโควต้าให้จังหวัดนราธิวาสสามสิบคน จังหวัดยะลาสามสิบคน จังหวัดปัตตานีสามสิบคน ค่ะ
และเขาใช้คำว่าอื่นสี่สิบสองคน

ทีนี้สามสิบคนของปัตตานีเนี่ย
เราตามตามตัวเจอเนี่ยยี่สิบห้าคนสอบสวนแล้วก็เขาก็มีรถไปกันสองคัน
ถามกันทุกคนยืนยันกันหมดก็มีแค่ยี่สิบห้าคน
ก็จะมีบางคนที่ทราบว่ายังไม่เดินทางกลับ
ยังเดินทางต่อไปประเทศอื่นๆนะครับ อ๋อในในร้อยสามเดี๋ยวนะคะ
ในสามสิบของปัตตานีหรือว่าในร้อยสามสิบสองของรวมคะ
ในสามสิบคนของปัตตานีก็ ยังมีเดินทางต่อไปยังไม่กลับมานะครับซึ่ง ค่ะ ค่ะ

ผู้ว่าคะเรียนถามแบบนี้นะคะเรียนจะได้เช็คข่าวกันด้วยนะคะ
คือตัวเลข๑๓๒ที่ใช้เป็นตัวเลขทางการที่อยู่ในข่าว
จริงแล้วเนี่ยมีเกินกว่า๑๓๒ไหมคะ?
เพราะว่าข่าวที่ได้ยินมาตัวเลขเนี่ยอาจจะเกินอาจจะเกิน๑๓๒ไปเยอะด้วยซ้ำค่ะ
คือถามจากคนที่เป็นผู้จัดการรับผิดชอบเรื่องนี้
เขาบอกว่าตัวเลขไม่เกินนี้เพราะว่าเขามีที่นั่ง
มีช่องทางให้ไปในจำนวนเท่านี้นะครับ
ทีนี้ถ้าจะมีเกินไปก็ไม่แน่ว่าจากทางที่อื่นที่
ที่ไปจากทางใต้เนี่ยที่มีการยืนยันตัวเลขเนี่ย

ทางที่หนึ่งจากผู้ที่จัดการในพื้นที่
เพราะฉะนั้นก็พยายามยืนยันที่ตัวเลขตรงนี้อยู่

ค่ะผู้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าเราเราเอาตัวเลขที่ผู้ว่าบอก
คือเป็นเจ็ดคนแต่ว่ารอยืนยันอีก
คือรอยืนยันอีกสีจริงคือผลแล็บเดียวเนี่ย
ออกมาว่าบวกแล้วล่ะก็คือเป็นโควิดใช่ไหมคะ
แต่ว่าเวลายืนยันมันต้องได้อีกแล็บนึง

แล้วก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญเป็นคนที่ตรวจสอบ
ทยอยเข้าไปที่ส่วนกลางค่อนข้างมาก
แต่ว่าเรื่องผลแล็บเนี่ยเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ

วันนี้ในส่วนของปัตตานีนั้นก็ได้ทำการรักษาแล้ว
แล้วก็ดำเนินการกรรมวิธีทุกอย่าง
คนที่สัมผัสคนที่ใกล้ชิดเนี่ยเราแยกกักมาตั้งแต่สิบสี่ สิบสี่ สิบห้ามีนาคมแล้วครับ
ผู้ว่าคะถ้าดูเอกสารที่ออกมาของมหาดไทย
ที่ให้อำนาจในการที่ผู้ว่าจะสามารถปิดจุดผ่านแดนในลักษณะต่างได้
คือจริงปัตตานีไม่ติดถูกไหมคะท่านไม่ได้ติดจุดผ่านแดน
แต่ทีนี้นราธิวาสกับยาลาเนี่ยติดคำถามคือว่า
เท่าที่ท่านทราบเพราะว่าท่านก็เป็นผู้ว่าจังหวัดอื่นมาด้วยเนี่ยนะคะค่ะ
คือจริงแล้วการปิดจุดผ่านแดนเพื่อลดการเดินทางติดเชื้อเนี่ยนะคะ
เป็นเรื่องยากไหมคะในในแง่ของทางปฏิบัติ โดยวิถีชีวิตนะคะ

จริงแล้วก็ไม่ได้ยากนะครับ
จริงๆการปิดหมายถึงว่ามีการตรวจเข้ม
แล้วก็มีมาตรการต่างมากำชับนะครับ

นั่นหมายถึงว่าพอมีคำสั่งอย่างนี้
ไม่ใช่เฉพาะฝ่ายที่มีหน้าที่ที่อยู่ในด่านถาวรหรือด่านชั่วคราว
ทางแม่ทัพภาคที่สี่ก็มีคำสั่งครับ
ทางกองกำลังชายแดนก็เข้ามาตรึงเข้ามาดู
แล้วก็หมายถึงว่าจัดชุดเข้าไปตรวจคนที่จะผ่านเข้ามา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
เราติดเพื่อคัดกรอง ตรวจเข้มงวด
คือพูดตรงว่ามาตรการปิดชายแดนเนี่ย
ที่มีมาสองเรื่องคือเรื่องหนึ่งป้องกันและสกัด
เรื่องที่สองคือยับยั้งภายในนะครับ

เพราะว่าในส่วนของพื้นที่ภาคใต้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
เราควรจะต้องช่วยกันตามด้วยนะคะ
เผื่อว่ามีตัวเลขจะได้รายงานร่วมกัน

ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ

สำหรับคนที่เข้ากลุ่มเสี่ยงกักตัวก่อนมีอาการไปตรวจนะคะ

หรือว่าที่หน่วยงานที่เขาอยากจะได้ข้อมูลด้วย